สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
สำหรับรายการท็อกทะลุดาวเรานะจะชอบมากเป็นพิเศษ
สำหรับคนที่ไม่ค่อยดูดวงเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ถ้าเจ้าตัวไม่เช็คเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ก็จะไปเช็คให้ของเนยเป็นไหม
ของเนยคุณแม่ค่ะคุณแม่ชอบไปเช็ค นั่นไง นั่นไงคุณแม่จะเช็ค
บ้านนี้เป็นลูกสาวสามคนเลย ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ยังนอนห้องเดียวกันอยู่ป่ะ ใช่ยังนอนห้องเดียวกันอยู่
คือคือแฝดแค่สองถูกไหม แฝดแค่เนยกับแจม ค่ะ
ห่างกันกี่นาทีตอนคลอด สองนาทีค่ะ เอ๊ะอย่างนี้ถ้าตามดวงห่างกันสองนาทีแบบนี้ดวงมันจะมันจะเหมือนกันไหม
พ่อหมอ ตามตามที่ประสบการณ์เคยดูแฝดมา ถ้าผูกดวงรูปดาวเนี่ยมันก็คล้าย
ถ้า ห่างไม่เกินสามนาทีเนี่ยมัน ลัคนา ราศี องศาลิปดากำเนิด จุดเดียวกันเลยค่อนข้างใกล้เคียงกัน
เพราะฉะนั้นเท่ากับวันนี้ เธอก็ได้ดูดวงไปด้วยมันดูยากนะจะบอกให้
คืออธิบายอย่างนี้นะเหมือนข้าวพันหอมมะลิพันธุ์เดียวกันสายพันธุ์เดียวกันเลยนะ
แต่เวลาปลูกปลูกคนเอาไปปลูกต่างคนต่างที่สถานที่

คือหมายถึงว่าเมื่อโตขึ้นมาเมื่อตอน ตอนตอนเนยกับกับอีกคนน่ะนะ แจม

ก็อยู่เลี้ยงดูด้วยกันแต่เวลาเวลาโตมามันเริ่มจะแยก
เช่นมีมีแฟนคนละคนแล้วนึกออกไหมอะไรมันจะมี เริ่มมีความคิด
มันจะมีสิ่งที่เป็นหนอนสิ่งที่เป็นรากต่อโคนเหมือนกับพันธุ์ข้าวเดียวกัน
คือพันธอมริแต่ว่าไปถูกปลูกในต่างที่ต่างถิ่นต่างคน
ผลผลจะไม่เท่ากัน นั้นดูยากไงที่บอกดวงแบบนี้ดูยาก ก็จะต่างกัน
เพราะเวลาดูแฝดคู่เนี่ยมันดูยากมาก
งั้นเวลาอะไรเกิดขึ้นกับเราจะเกิดขึ้นกับแจมด้วยไหม
ก็ไม่นะคะไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลย
ทุกวันนี้หนูมีแฟน ยายแจมมีแฟนไหม

จริงเราไม่ได้อยากรู้เรื่องเนยค่ะเราอยากรู้เรื่องแจม
แจมแล้วที่บ้านบ้านผู้ชายมีปัญหากับเธอป่ะ

ใช่ เห็นไหม แต่ของหนูความรัก กับของคุณกับราบรื่นดี ใช่ไม่แบบ
ที่บ้านจะแบบว่าน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อืม
ฉะนั้นฝาแฝดดวงก็ไม่จำเป็นจะต้อง เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อาจจะไปเหยียบขาใครเข้าบางคนหรือเปล่า
เคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางทีมันก็มีบางอย่างที่แบบมันเป็นอุปสรรคบ้าง
อ่าถ้างั้นเรามาเช็คที่พื้นดวงกันเลยพ่อหมอเชิญค่ะ
เกิดสิบธันวาคมอยู่ราศีพิจิกตามวันที่เกิดจุดเกิดตามเวลาเกิดก็ลัคนาอยู่ราศีพฤษภ
ดื้อเชื่อมั่นเองสูงไม่ยอมใครเพราะ เรื่องลัคนาพฤษภคือทอรัสคือวัวไง ก็ไม่ค่อยยอมคน
เป็นคนดื้อเงียบเป็นคนจับผิดเก่งเป็นคนช่างสังเกตเป็นคนมีอารมณ์หลากหลายอารมณ์อยู่ในร่างเดียวกัน
มีความฝันความปรารถนา
ที่มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งจะไปตรงไหน
คือคนหลายคนเนี่ย ฝันเพ้อเจอร์

คือในวันหนึ่งที่อยู่ในในดำรงในสภาพหนึ่งเนี่ย

มันรู้สึกไม่มีเหตุผล
สักวันหนึ่งเราต้องมีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้

ชะตาที่มีบุญวาสนาที่จะเป็นไปได้อย่างนั้น

แต่แฟนของคุณนี่เขาดื้อเงียบไหมฮะ

ฉันได้อย่างเธอฉันไม่ให้ไปเป็นนักบินหรอก จะให้เป็นอะไร ให้อยู่บ้านฮะ ให้อยู่เฉยๆนะหาเงินเลี้ยงเอง

ค่ะก็คือใช่เนยจะเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะแบบไม่ค่อยได้แบบฟังใครหรืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่

ตัวเขาจะคิดล้ำไปกว่าคนในวัยเดียวกัน

แล้วข้อต่อมาดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวราหูอีก
ลาหูมันก็แปลว่าเป็นคนที่

แล้วก็ต้องตาต้องใจจนขนาดแบบทำให้เขาก็

เลยนะ เออคือมันไม่ใช่แค่ต้องตาต้องใจ โอ้โห ใครเห็นใครก็ชื่นชอบใครเห็นใครก็หลงรัก
ความรู้สึก ที่คุณเห็นครั้งแรกเป็นยังไงไม่ใช่เลย

น้องชายคุณเป็นคนแนะนำให้รู้จัก
จริงผมรู้จักเขามานานแล้วครับตั้งตั้ง หลายปีแล้วหกเจ็ดปีแล้วครับอ๋อ

คุณเริ่มชอบเขาตั้งแต่ตอนไหน
ก็จริงๆก็รู้รู้จักเขามานานด้วย นิสัย ด้วยนะค ไม่น่า มา เล

นี่ผมได้ค่าตัวด้วยป่ะครับเนี่ย ไปแบ่งกันเอาเอง
อาจารย์บอกว่าครั้งแรกเด็กเคยมีความฝันว่าเฮ้ยเราจะไปเป็นดารา

คิดว่าอย่างนั้นเหรอ ด้วยกันไหมทั้งคู่ไหม ใช่ค่ะ

ตอนเด็กๆเนี่ยชอบเป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะแบบรำไทยเต้นประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยเปื่อย
แต่ว่าสิ่งที่ชอบมากคือแบบอยากลองแบบอยากจะทำอาชีพเป็นนักร้องอยากร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยชวนกันเหรอชวนกันสองพี่น้อง
ก็ไม่ได้ว่าชวนอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะแต่ว่าเหมือนเราก็ประกวดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ชวนกันคู่นี้มันต้องตีกันเนี่ย
พันธุวันอังคารร่วมกับอาทิตย์

แต่ว่าพอมองหันซ้ายสามไม่มีใครก็เดี๋ยวก็รักกันเหมือนเดิม
ตอนเด็กจะชอบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะแบบแป๊บเดียวเราก็ดีกันแล้วอะค่ะ

สิ่งที่แปลกคือได้เป็นนักแสดงหมายถึงว่าอยู่ในวงการบันเทิงเป็นคู่

คือเอางี้นะในดวงชะตานี้เนี่ย

แล้วเดยมีดาวประจำตัวคือดาวสุกเนี่ยอยู่ร่วมกับราหูอีก
เมื่อลาหูคือมายาหรือเป็นเรื่องของบันเทิง
มีความปรารถนาหรือต้องการ
บรรดาคู่แข่งก็จะค่อยมาลายหายไปก็จะแพ้
พ่ายเมื่อเข้าไปยืนอยู่ในจุดหนึ่ง

มันเลยเป็นจุดของการประกวด
ประกวดไปเรื่อยจนมาถึงเวทีของ เค พี เอ็น

ก็ประกวดแต่ว่าเราไม่ได้ประกวดร้องคู่กันค่ะ
แยกกัน ใช่ค่ะก็คือแข่งกันเอง

ก็ของเนยก่อนรอบก่อนรอบชิง
แต่ว่าแจมได้เข้าไปรอบชิงค่ะของ เค พี เอ็น
ของแจมของแจมได้เข้าไปได้ลึกกว่า

เข้ามาเป็นทำเพลงเป็นเรื่องเป็นราวได้ไง

คือยังมีที่เขาเรียกว่าเป็นแบบแมวมองอะค่ะ ใช่ เออเออ

ใช่ ค่ะ ถึงขนาด ที่น้องแจมเนี่ยสละสิทธิ์เลย

จริงๆตอนแรกใจอยากจะแบบไม่เอาไม่อยากไป cast
เพราะว่าอยากอยากได้ถ้วยรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็คิดว่าเหมือนก็อีกคนนึงตกรอบไปแล้ว
แล้วเราไปคนเดียวมันเหมือนเหงา อะไรอย่างเงี้ยไม่หนุกแล้ว
ก็เลยแบบเออมันไม่สนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเออไป cast ดีกว่าไปกับเนยสนุกกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่ค่ะ พอออกมาอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะเป็นเพลงที่แบบแปลก
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การแต่งตัวลุคทุกอย่าง

คนก็จะวิจารณ์เรื่องนี้หนักมากว่า
แต่งตัวอะไรเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่น

เราคุยข้างในเขาเรียกว่ามีการอะไรนะดูให้ดู มี
แม่หมอแหม่มกับ หมอมดเนี่ยเขาก็ดูเรื่องสคริปต์อาจารย์
ก็ดูเรื่องดวง ก็บอกว่าดวงนี้เป็นดวงชะตา

ชีวิตวุ่นวายถูกเกลียดชัง
ดัง คนจำจำได้ไหมที่

เนยต้องทำใจนะนี่มันคือชีวิต
แต่สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่า
พอหลังจากทำอัลบั้มในประเทศไทยไม่นานสองปี

ดวงเขาจะประสบความสำเร็จในต่างประเทศและมากกว่าเมืองไทยอีกนะ

จริงเขามีดาวประจำตัวตนุสุพะเนี่ย
คือในเรือนชะตาของทุกคนเนี่ยเมื่อผูกดวงแล้ว
ราศีใดเขาเรียกตานุเป็นตัวเอง

ตัวเขามีดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนต่างประเทศ
ร่วมกับราหูก็แปลว่าตัวเขาจะได้รับความนิยมชมชอบ
มีความโด่งดังมีชื่อเสียงจากต่างประเทศ

ก็จริงก็มีคิดไว้อยู่เหมือนกันค่ะ

ตอนนั้นถึงขนาดมีจัดคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นแล้ว ใช่ค่ะ
แฟนคลับที่ญี่ปุ่นอย่างหนาแน่นเลยล่ะ
ทำไมอยู่ดีมันมันพับโปรเจกต์นี้ไป
ก็คือจริงๆจริงๆที่คุยกับทางญี่ปุ่นเขาก็ยังอยากจะทำต่ออยู่นะคะ
เพราะว่ามันไปได้ค่อนข้างที่จะดีมาก
แต่ว่าทีนี้มันก็เป็นเรื่องของระหว่างที่ญี่ปุ่นกับบริษัทที่ไทย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นหนูออกกี่อัลบั้มละ

ก็ทุกวันนี้ใช่ค่ะเขาก็มาเวลา
ตอนนี้ที่เรายังไม่ได้มีผลงานที่ญี่ปุ่นแล้วอะไร

ตามมาแล้วก็ยังจะติดตามแบบทุกช่องทางที่เขาติดตามได้

ก็ตอนนี้ตอนนี้ยัง ไม่มีค่ะอืม
ถ้างั้นดูที่ดวงว่า

และเพลงที่ไทยจะทำต่ออีกไหม

คือในดวงเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
นิ่งสนิทมีแต่เรื่องอื่น
ที่มันแทนที่แทนที่จะมีผลงานออกมาร้อน

ทุกอย่างมันล้วนเป็นกระแสที่ปลุกให้เธอขึ้น

แต่นี่งานก็งานที่เป็นงานหลักของค่ายไม่มีนะ

ดาวเสาเล็งชะตาคนเกิดราศีพฤศพ

แล้วก็เงียบหรือหยุดหรือมีเหตุการณ์อื่น
ยกเว้นอย่างเดียวที่ดวงชะตานี้จะสามารถรุ่งโรดได้คือต่างประเทศ
มันเหมือนการเกิดมาเพื่อโด่งดังและมีชื่อเสียง
ถ้าอย่างนั้นดวงน้องเลยกัญญาไปแล้วทำเพลงต่างประเทศและในประเทศรุ่งไหม
เดี๋ยวก่อนมันปีหกศูนย์นะ นี่ปีห้าเก้า
มันถ้าเกิดเกินปีสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วก็ไปทำในต่างถิ่นต่างแดน
มันก็จะมีโอกาสรุ่งโลศประสบความสำเร็จได้

มีโอกาสที่จะได้กลับไปทำงานที่ญี่ปุ่นอีกไหมคะ
ค่ะก็จริงๆตอนนี้คุยคุยกับที่ญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันค่ะ

รอ รอ รอเวลาที่เหมาะสมรอ รอเวลาที่เหมาะสม

ราศีไหนในปีนี้ฮะจะได้มีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศ

แต่ ถ้าเกิดดูเฉพาะเรื่องจร ในขณะเวลานี้ว่าราศีไหน
เราไม่สามารถจะไปดูดวงให้คุณแบบเจาะลึกในส่วนตัวได้
แล้วก็ดูว่าไอ้ดาวที่จรไปเนี่ยเกื้อกูลแก่ราศีใดให้

ก็มีราศีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จก็คือราศีมังกร
เพราะดาวพฤหัสดีจรเข้าสู่พบสู่พระ

จากนี้ถ้ามีอะไรที่เป็นโอกาส ที่จะได้ทำกับต่างประเทศ
ทั้งที่ตัวไปหรือมีเทคโนโลยีกับต่างประเทศมา
เกื้อกูลในกิจการหรืองานที่ทำ
มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น
ชัดเจนกว่าทุกราศีฟันทงครับ
ราศีพฤกษบหรือก็เนโกะจำสองคนนี้

หลังจากที่ผ่านดาวเสาพ้นจาก การ

พิจิก พิจิกสองราศีนี้

ได้อย่างเป็นจังหวะจากคนที่สามารถรุ่งเรือง
ก็หลังจากกันยาปีสองร้อยหกสิบ
เพราะฉะนั้นภายในหนึ่งปีนี้อย่าเพิ่งลงทุน

ทันแล้วล่ะเพราะทางนี้กำลังสนใจเรื่องความสวยความงาม
พ่อหมอช่วยดูดวงเรื่องความสวยความงามด้วยว่าทำได้ไหม

งานของทุกคนงานคนเกิดราศีพฤศพ
แล้วเธอเนี่ยเกิดในวันอาทิตย์

คำว่ามนตรีในความหมายของงานเนี่ยก็แปลว่างานที่เกินจากวัยที่ควรจะเป็น
ก็แปลว่า ตัวเนยต้องคิดในเรื่องงานที่เกินจากวัยของตัวเอง
ว่า ไอ้ผลิตภัณฑ์และโปรดักต์นี้เนี่ย มัน จะไปใช้กับคนกลุ่มไหนอย่างไร
กับคนในวัยไหนอย่างไรแล้วมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัยนี้
เขายังไม่ได้คิดแบบนี้นี่เนยก็คิดมาไกลแล้ว
เพราะฉะนั้นการทำงานในครั้งนี้มันอาจจะมีคนที่เป็นองค์ประกอบเกี่ยวข้อง
ว่าเรารู้จักใครเพราะไอ้ลาหูเป็นมนตรีแปลว่าต้องมีผู้ใหญ่เป็นแบ็ค
หรือใครสนับสนุนส่งเสริมหรือเคยได้ช่องนี้จากใคร

ถ้าเกิดเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางของสวยงามอะไรแบบนี้นะ
แล้วมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับต่างประเทศ
มีตัวยาหรือผลิตภัณฑ์จาก สมุนไพรหรือจากอะไรจากบางอย่าง
แล้วมันสามารถที่จะค่อยค่อยทำในองค์ประกอบที่ค่อยเป็นค่อยไป
ไม่ใช่ไปรอกัญญาปีสองพันหกสิบก็ค่อยทำไปแต่ไม่ตูมไม่ทุ่มสุดตัว
เอาเป็นว่าทำลองดูกำลังของตัวเองดูการผลิต
แล้วพอหลังจากสิงหากัญญาปีหน้าก็ล้อนเปิดตัวใหญ่
ระหว่างนี้ก็ทำทำไปเพราะมันคงเรียบไม่ง่าย

ตอนนี้เนยกำลังจะเริ่มทำธุรกิจกับแบบพวกเครื่องสำอางค่ะ
คือตั้งใจว่าจะทำเลยเป็นแบรนด์ของเราเอง
ใช่ค่ะแล้วก็มีกับหุ้นส่วนที่เป็นรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนอีก

ใช่ค่ะเป็นแบบเป็นแป้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คือดาวเสาเนี่ยมันอยู่ในเรือนคู่ครองหรือหุ้นส่วน

ถ้าเกิดหนูไปดูหมอดูทั่วไปก็จะบอกเลยว่า
ดาวเสาเล็งชะตาคนเกิดราศีราศีพฤศพทับพิจิกเนี่ย
เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติ
ลูกเมียหนี นะเสาเพ่งเล็งรักแล้ว
สุราภูมิเมนอัศดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ด
แก่ราหูเล่าโทษแท้ประเหินหิน
แปลว่าหุ้นก็ห้ามเล่นแฟนก็ห้ามมี
ใครที่จะเป็นคู่แท้ของหนูในระหว่างเวลาแห่งความร้ายอย่างนี้ก็คือว่า

ครอบครัวทางฝ่ายของคุณออกมาปกป้องคุณพอสมควร
คุณรู้สึกยังไงบ้างคุณคิดจะ แต่งงานกันไหม ตายแล้วคนนี้เป็นผู้ใหญ่จังเลย
อยากดูดวงไหมว่า จะควรจะแต่งหรือไม่แต่ง
จะมีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์ จะมีชีวิตคู่ที่มีความสุข